ใช้คำว่าต้องฟังเหมือนบังคับขอร้องให้ฟังเถอะค่ะ ครับ

ถ้ามันแตกอะตายได้นะ
นี่ไงคะพี่เบิร์ตเข้าข่าวได้เลย
เด็กชายอายุสิบสองปีคุณแม่ท่านหนึ่งค่ะบอกว่า
เอาน้องไปรักษาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดชนบุรี
คือหมอรักษาช้าจนกระทั่งทำให้น้องอาเจียนเป็นเลือด
แล้วสุดท้ายน้องเสียชีวิต
น้องเสียชีวิตประเด็นอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับคุณผู้ชม
โรงพยาบาลแรกที่น้องรักษาตัวเนี่ย
ระบุสาเหตุการเสียชีวิตเนี่ยไม่ใช่เพราะไส้ติ่งอักเสบนะ

เอาตัวน้องเนี่ยเอาร่างของน้องเนี่ยไปชนะสูตรที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
ปรากฏว่าผลออกมาชัดเจนเลยค่ะ
ระบุว่าสาเหตุการเสียชีวิตของลูกชายเกิดจากไส้ติ่งอักเสบ
และแตกทะลุมีอาการอักเสบในช่องท้องอย่างรุนแรง
สุดท้ายต้องใช้ใบชนะสูตรพลิกศพของโรงพยาบาลตำรวจเนี่ย
ไปแจ้งความเอาผิดกับโรงพยาบาล

นะคะ ชัดเจนเลยผลชนสูตรออกมา
นี่ค่ะหัวอกคุณพ่อคุณแม่

คุณพ่อชื่อว่าชายเดชสว่างวงอายุ สี่สิบเอ็ด ปี
คุณแม่ชื่อว่ากุศุมาใจเย็นอายุสามสิบสามปีนะคะ
นำหลักฐานนี่แหละค่ะคุณผู้ชมนะคะไป

แจ้งความเพื่อเอาผิดกับทีมแพทย์โรงพยาบาล
ฐานประมาทเลินเล่อจนเป็นเหตุให้ลูกชายเสียชีวิต
คุณแม่เนี่ยบอกว่าคุณผู้ชมลองฟังไทม์ไลน์
ช้าชัดจะเข้าใจมากขึ้น
คุณแม่เล่าบอกว่า ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา
ลูกชายเริ่มมีอาการปวดท้อง
แม่ตัดสินใจขี่รถจักรยานยนต์
พาน้องไปหาหมอที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
ของจังหวัดชนบุรีนะคะ
พอไปถึงเนี่ยมันติดเที่ยงพอดี
ทีนี้ทำไงลูกต้องนอนรอหมอ
รอหมอพอสักพักหนึ่งหมอมาหมอมาตรวจ
แล้วตอนนั้นคุณแม่บอกว่าหมอบอกว่าลูกชายมีอาการติดเชื้อ
คล้ายกับลำไส้ติดเชื้อน่าจะเกี่ยวกับไส้ติ่ง
แต่ยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัด
ก็เลยให้น้องนอนที่โรงพยาบาล
และสามารถช่วยเหลือได้ทันท่วงที
แต่ไม่อนุญาตให้คุณแม่เฝ้านะคะอันนี้เข้าใจได้
ตามมาตรการป้องกันโรคโควิดสิบเก้า
ต่อมาค่ะคุณผู้ชมคือพ่อกับแม่กลับไปที่บ้าน
ส่วนน้องนอนอยู่ที่โรงพยาบาลคนเดียว
เขาแชทคุยกันแชทคุยกันระหว่างพ่อแม่ลูก
ลูกบอกว่าแชทไปหาแม่นี่คุณผู้ชมลองอ่านก็ได้นะ
หนูปวดท้องมากแม่แต่หมอให้หนูอดทนอย่างเดียว

แม่เลยขอขอทางโรงพยาบาลโรงพยาบาลบอกว่า
ฝากลูกชายด้วยขอไปเข้าเฝ้าไข้ได้ไหม

เพราะลูกชายเนี่ยเริ่มมีไข้สูงเริ่มเพ้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ข้อความบอกหมอบอกอดทนเอาเหรอ

คือน้องบอกคุณหมอไปบอกพยาบาลบอกว่าปวดไม่ไหวแล้ว
นี่น้องตอบกลับแม่มาบอกว่าหมอให้อดทนเอา
แม่ก็เลยตัดสินใจคือลูกเป็นหนักแล้วอะค่ะ
หัวอกคนเป็นแม่เราเป็นแม่คนเราเข้าใจ
ต่อให้ไม่เป็นแม่ก็น่าจะเข้าใจนะคะ
เนี่ย แม่ร้อนใจก็เลยขอไปทางโรงพยาบาลบอกว่าขอไปเฝ้าไข้ลูกได้ไหม
พอลูกเนี่ยเริ่มมีอาการไข้สูงพี่เบิร์ตแล้วเริ่มเพ้อแล้วอะ

พูดจาโทษนะคะไม่เป็นภาษามนุษย์แล้วอะ
ถ้าเพ้อนี่แสดงว่าติดเชื้อในกระแสโลหิตแล้ว

เป็นจากพิษไข้ให้เช็ดตัวเอาโอ้นี่ค่ะเช็ดตัวเพื่อลดไข้
นี่คือสิ่งที่คุณแม่เล่าว่าพยาบาลบอกแบบนั้นนะคะ
จากนั้นช่วงกลางดึกมาแล้ว หมอเจาะเลือดไปตรวจ
แล้วตอนนั้นน้องเริ่มมีอาการหนักขึ้นแล้วนะคะ เริ่มมีอาเจียน ครับ
นเป็นเลือดออกมาแล้วนะคะเริ่มสะอึกแล้วนะคะ
หายใจติดขัดแล้วนะคะ แม่ก็เลยร้อนใจอย่างหนักเลย โอ้โห
ไปตามพยาบาลให้มาดูพยาบาลก็เลยถ่ายคลิปน้อง
นอนอยู่บนเตียงที่อาการหนักแบบนี้ส่งไปให้คุณหมอดู
แล้วยังไงรู้ไหมคะ ไม่มีหมอลงมาดู ไม่มีหมอลงมาดู ครับ
เช้าวันรุ่นขึ้นคุณผู้ชมไล่ไทม์ไลน์กันต่อ
เช้าวันรุ่งขึ้น ยี่สิบสอง ธันวาคม หมอจึงมาดู หมอมาดูแล้วก็บอกว่า อืม
หนักแล้วอะต้องส่งตัวไปโรงพยาบาลที่ใหญ่กว่า
ก็คือโรงพยาบาลอีกแห่งในตัวเมืองชนบุรี นี่ค่ะ ครับ
ปรากฏว่านอนอยู่ที่โรงพยาบาลเดิมผ่านไปสี่ชั่วโมง
ก็ไม่มีใครมาเอาตัวลูกส่งไปที่อีกโรงพยาบาลที่ใหญ่กว่า
คราวนี้ล่ะค่ะลูกชายคุณแม่บอกนะคะลูกชายเริ่มมีอาการชัก
หัวใจหยุดเต้น หัวใจหยุดเต้นหมอพยายามปั๊มไป สองถึงสาม รอบ โอ้โห
ไม่รอดค่ะสุดท้ายน้องเสียชีวิตนะคะน้องสตังค์เสียชีวิต
หมอบอกว่าสาเหตุการเสียชีวิตคือติดเชื้อในกระแสเลือด
แต่คุณพ่อคุณแม่ไม่เชื่อไม่เชื่อติดใจในสาเหตุการเสียชีวิต
ก็เลยขอส่งศพน้องไปที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์
ที่โรงพยาบาลตำรวจนะคะ ปรากฏว่าผลการชนะสูตรออกมา
ทางโรงพยาบาลตำรวจกับโรงพยาบาลเดิมที่รักษาน้องที่ชนบุรีเนี่ย
ไม่เหมือนกันเลยอืมไม่เหมือนกันเลยนะคะของโรงพยาบาลตำรวจเนี่ย
ชัดเจนเลยว่าไส้ติ่งแตกมีอาการอักเสบรุนแรงแต่ของโรงพยาบาลเดิม
ที่ลูกรักษานั่นน่ะคือบอกว่าติดเชื้อในกระแสเลือด นึกออกไหมคะ
คุณแม่บอกว่าอยากต้องการให้โรงพยาบาลออกมาชี้แจงความจริงให้ปรากฏ
ทำไมหนึ่งรักษาลูกชายล่าช้าจนไม่ทันการจนกระทั่งน้องเสียชีวิต
แล้วน้องเป็นเด็กเรียนเก่งสอบได้ที่หนึ่งทุกปีเป็นความหวังของครอบครัว
แม่พูดถ้าเป็นคุณหมอถ้าเป็นพยาบาลถ้าเป็นเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลนั้นนะ

มีอาการเหมือนชักค่ะแล้วมีหมออีกท่านหนึ่งค่ะเดินเข้ามาเห็น
พอมาเห็นปุ๊บท่านก็เรียกทีมพยาบาลค่ะมาช่วยใส่ท่อออกซิเจนค่ะใส่เข้าไป พอใส่เข้าไปปุ๊บ
น้องมีอาการหยุดหายใจ แล้วก็อุจจาระ อุจจาระค่ะ

รอบแรกบอกให้เราทำใจแล้วกลับเข้าไป
แล้วก็รอบสองออกมาอีกบอกว่า
ถ้าสมมุติว่าน้องไปจะให้ปั๊มหัวใจไหม
แม่ก็บอกให้ปั๊มพ่อก็บอกให้ปั๊ม
เขาก็บอกว่าปั๊มมาสามรอบแล้วอะ
ถ้าเกิดปั๊มแล้วมันมันไม่มีประโยชน์แล้ว
น้องเพ้อไม่ได้สติแล้วเขาไม่มุ่งประเด็นไปที่น้องปวดท้องแล้ว
เขามุ่งประเด็นไปที่อะไรก็ไม่รู้สารเสพติดบ้างละ
เขาก็มาลดน้ำค่ะถือพวงหลีดมาให้ค่ะ

ถ้าหมอเวรลงมาดูสักนิดมาใส่ใจสักนิดก็คงจะ
ไม่มีค่ะมันจะไม่มีมันจะไม่มีคำนี้พี่
มันยังไม่มีว่าลูกหนูจะต้องมาอยู่ในโรง
พี่เด็กสิบสองปีนะหนูกำลังจะหนูกำลังจะได้ใช้หนูยัง
จะได้แบบเห็นอนาคตของลูกหนูอะ
ฟังจากคุณแม่พูดเนี่ยเหมือนว่าคุณหมอเนี่ย
เบี่ยงเบนประเด็นไปเรื่องสารเสพติดในตัวน้อง
ซึ่งเรื่องพวกนี้ค่ะมันสามารถตรวจสอบได้
ตามหลักวิทยาศาสตร์ตามหลักการแพทย์อยู่แล้วนะคะ
แล้วที่สำคัญคุณหมอจากโรงพยาบาลตำรวจเนี่ย
ก็ยืนยันผลเนี่ยออกมาแล้วนี่ค่ะคุณผู้ชมกรอบสีแดงอีกครั้งหนึ่งนะคะ
นะคะ คุณผู้ชมแต่ว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ย
ตำรวจสพพานทองรับเรื่องไว้แล้วนะคะเพราะว่า
คุณแม่กับคุณพ่อไปแจ้งความไว้ที่นั่น
ล่าสุดค่ะสสจจังหวัดชนบุรีนะคะ
บอกว่าเดี๋ยวจะไปติดตามข้อเท็จจริงที่โรงพยาบาล

ยืนยันว่าจะช่วยเหลืออย่างเต็มที่
เดี๋ยวรอให้จัดการกับเรื่องของการจัดงานศพเสร็จซะก่อนนะคะ

แล้วก็จะดูแลให้ความเป็นธรรมนะคะ
ตอนนี้ศพน้องอยู่ที่วัดแหลมแคร์
แสดงความเสียใจกับคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ ครับ